ทีนี้มาดูตรงนี้หน่อยนะครับก็อย่างที่ทราบตอนนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยต่อให้ฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องไม่ประมาทกาศอย่าตกใช่ค่ะเจลแอลกอฮอล์ใช่ไหมล้างมงล้างมือตัวล้างมือตลอดค่ะดูพ่อหนุ่มคนนี้นะฮะนี่ออกมาจากร้านนี้นะครับแล้วก่อนจะออกไปจากร้านอ้อมีเจลแอลกอฮอล์ด้วยล้างมือซะหน่อยค่อยค่อยดูไปนะฮะเพราะว่าเจ้าของคลิปเนี่ยที่เป็นเจ้าของร
บอกว่าต้องดูให้จบนะครับ นี่ฮะ โอ้ล้างมือเสร็จเอาขอแขนด้วยนี่คุณเขียนมาสอน คือแขนแล้วเข้าไปนี่เดี๋ยวดูนะฮะ ค่ะเพื่อความสะอาด
แต่ปกติเราล้างแค่มือไม่ใช่เหรอนี่ล้วง รักแร้ค่ะ มันต้องสะอาดขนาดนี้นะ นี่นี่อุ้ย หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ของที่นี่เขากลิ่นหอมดีอะไรอย่างนี้ไหมคะ
สงสัยนี่ฮะหลางใหญ่เลยฮะถูใหญ่เลยนี่นี่นี่ คือนึกว่าจะหมดแค่แถวลำตัว
นี่ จุดซ่อนเร้น โอ้โห แล้วก็ไปอย่างสบายใจ นี่ฮะแต่หลาย คนบอกเห็นคลิปนี้แล้วสงสาร พ่อหนุ่มคนนี้

ประจานเขาหรือเปล่าก็เจลแอลกอฮอล์ให้ใช้ฟรีหน้าร้านเขาก็ใช้เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ
ก็เขาคงไม่ผิดอะไรแต่อาจจะเห็นว่าแหมพี่ทำความสะอาดเยอะไปหรือเปล่า

ไปถึงนู่นเลยอะซอกขงซอกขาเลยซอกแขนไม่เท่าไหร่ซอกขาด้วยนะครับ
ตรงนี้เป็นหน้าร้านช่างอ้วนเซอร์วิสนะฮะเป็นร้านซ่อมมือถือแถวดอนเมือง
นี่นะครับก็ตามภาพนี่แหละครับทุกผู้ชมครับทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของร้านที่เป็นเจ้าของคลิป
ด้วยก็คือคุณวิสานคำอ่อนนะเจ้าของร้านช่างอ้วนเซอร์วิสนี่ฮะ
คือเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ดโมงเมื่อวานนี้
กดเจลแอลกอฮอล์ใช้ล้างมือ
แล้วก็ ล้างไปเยอะเลย
ล้างจนแบบแทบทั้งตัวพี่เขาบอกเขาเห็นแล้วเขาก็
มันก็ดูผ่อนคลายดีดูตลกดี

อาจจะเป็นเพราะเจลแอลกอฮอล์ที่ร้านของช่างอ้วน
เขาอาจจะมีกลิ่นหอมหรือเปล่า

อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าอาจจะชอบหรือเปล่า
เพราะในคลิปเนี่ยคือสิบเอ็ดโมงเมื่อวานใช่ไหม
คือคุณวิสานบอกว่าเช้าวันนี้พี่เขากลับมาอีกนะ

แล้วเช้าวันนี้มาเนี่ยแต่ว่า
หยุดอยู่ที่รักแร้ค่ะอ่า
อยู่ที่รักแร้นะฮะแต่ก็มากกว่ามือ
พอทามือสงสัยมันหอมมั้งครับ
เขาก็เอาเอามาดมดมเสร็จเขาก็ทาตัวนะแล้วเขาก็ทาตัว
จากนั้นไอ้ไอ้ที่คลิปที่มันเห็น
ไอ้ที่เขาท้าใต้ร่มผ้าผมก็ไม่เห็น
ผมก็เลยนั่งดูก็เลยอ้าวคอนทาไปถึง
ข้างล่างเลยผมก็ตลกอะ
แล้วเราก็เลยตัดสินใจเอามาอัพลงโซเชียล

ใช่ ใช่ครับ ก็คือไม่เออก็คือเราไม่ได้เอาเขามาประยานอืม

ถ้าพี่ดูอยู่เผื่อพี่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม

เขาก็ยืนยันว่าไม่ได้จะประจานอะไรนะคะ
ก็เห็นว่ามันน่ารักดีตลกดีก็เลยเอามาโพสต์